สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ
ทั้งบันเทิงแล้วก็เกี่ยวกับนักข่าว

นะคะก็ก็วันนี้ก็ได้มาตัดสินใจนะคะมาแจ้งความ
เพราะว่า สืบเนื่องจาก รูปนี้นะคะที่เป็นการนำภาพของใบเตยเนี่ย
ไปใช้ในเรื่องของ การเล่นเกมที่มีการพนันเป็นเป็นส่วนประกอบหลัก
ค่ะ ก็คือคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย คือที่ผ่านมาไปเลยต้องบอกก่อนว่า
ในการนำภาพเราไปใช้เนี่ยก็มีก็มีในหลาย ๆ อย่าง
ซึ่งซึ่งมันก็มีทั้งเสียหายแล้วก็ทั้งไม่เสียหายแต่ว่าที่วันนี้
ตัดสินใจมาเพราะเพราะรูปเนี้ยเพราะว่ามีคนเอ่อ
เยอะมาก เยอะผิดปกติมากๆ เพราะว่าตัวนี้ได้ได้เอ่อ
ในการใช้ภาพในการเล่นเกมไพ่ในการพนันตัวนี้
ซื้อสปอนเซอร์ตลอด เวลาใช่ค่ะเลยทำให้คนที่เอ่อ อืม
เขาเห็นภาพเขาก็ส่งมาหาเราว่าอันนี้จริงหรือเปล่าเออ
เล่นแล้วจะได้รางวัลนี้จริงเหรอ แล้วเขาใช้ภาพพี่ใบเตย
พี่ใบเตยเป็นเป็นหัวหน้าเกมนี้หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือมีหลากหลายคำพูดมากๆเราเลยรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยต่อ
ต่อแฟนเพลง ต่อแฟนคลับ ต่อคนที่รู้จักเรา แล้วก็ต่อคนที่
เขาเขาเห็นภาพแล้วมันเป็นการ เชิญชวนใช่ค่ะ เข้าใจ
เข้าใจผิดว่าเราคือคนที่เล่นเกมนี้แล้วได้ได้เงินขนาดนี้ กับ
กับเงินและคุณพ่อเนี่ยมาสื่อในทางว่า น้องใบเตยเนี่ย
หาเงินได้จากการเล่นการพนันนะครับประเด็นแรกอันเนี้ย
จะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะว่า ผู้เสียหายก็คือน้องใบเตยเนี่ย
เสียชื่อเสียงจากการถูกนำนำภาพนี้มาให้คนเข้าใจว่า
ได้เงินมาจากการเล่นการพนันซึ่งจริงแล้วไม่ใช่
ได้จากการทำงานของน้องเขาประเด็นที่หนึ่งสองเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบที่ทางสื่อมวลชนบอกเนี่ยทางปอทเนี่ย
รับภาพนี้มาได้เข้าไปดูเบื้องต้นเก็บข้อมูลในเบื้องต้น
เพจลักษณะนี้คือเพจการพนันนะครับ แล้วก็ที่รับไม่ได้เลยคือ
การนำภาพผู้มีชื่อเสียงเนี่ยมามาเสริมสร้างความน่าเชื่อถือของ
เพจตัวเองนะครับให้มีผู้เข้าไปเล่นนะครับก็ ประเด็นการชักชวนอย่าง
เนี่ยนะครับ เพจเนี่ยจะผิดในเรื่องพรบการพนันมาตรา สิบสอง อัตราโทษ
จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย
นอกจากการถูกตัดต่อลักษณะนี้นะครับ ยังมีพริตตี้นะครับ หรือบางคนเรียกตัวเองว่าเน็ตไอดอล
นะครับมาทำการโฆษณาเชิญชวนเล่นการพนัน อันนี้ท่านจะถูกดำเนินคดีด้วย
นะครับที่ผ่านมาเราก็มีการดำเนินคดีอยู่เนืองๆอยู่แล้ว
สำหรับเว็บไซต์การพนันเนี่ยนะครับก็ได้ชี้แจงหลายครั้งแล้วนะครับ
ทางบกปทเนี่ยโดยท่านผู้บังคับการเนี่ย
สั่งปราบปรามอย่างจริงจังนะครับเมื่อสอง สองสัปดาห์แล้วก็ไป
ทลายมาแล้วหนึ่งขบวนการนะครับปีที่แล้วเนี่ย
เราเสนอกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยปิดกั้นนะครับ
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เว็บไซต์นะครับเพื่อไม่ให้เป็น
มอมเมาประชาชนเยาวชนในประเทศชาติครับ สรุปก็คือ
หมิ่นประมาท อาญา สามสองแปด ใช่
ใช่หมิ่นประมาทโดยการ โฆษณา พรบ อ่าอ่า
การพนันมาตราสิบสอง สิบสอง

แต่ตอนนี้หลักๆสองสองข้อหานี้แน่นอน